มีปลาหมอสีแปลกสีทองอร่ามแบบนี้เลย
อยู่ในบ้านพักเลขที่ห้าสิบทับหนึ่งครับหมู่หนึ่งอำเภอพนัสนิคม
ก็เลยแวะกันมาดูครับชาวบ้านก็มากัน
เจ้าของบ้านชื่อพี่วันทยาอายุสี่สิบปีซึ่งเป็นแม่ค้าขายส้มตำนะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางวันเนี่ยนะโอ้ยฝนตกหนัก
มันก็มีทางน้ำไหลผ่านมาด้านหลังบ้านนี่ฮะเธอชี้ให้ดูนี่พี่วันทยา
ถ้าวันทยาหัดนั้นไม่ใช่นะ เออพี่วันทยาพอออกไปดูก็เห็นปลาหมอหลายตัว ครับ
มาพร้อมกับสายน้ำครับจับเลยจับเลยจับใส่กระมัง
แช่น้ำทิ้งเอาไว้ให้โครนมันหลุดออก
ก็เลยได้เห็นว่าอ้าวตัวอื่นมันก็ออกดำดำเทา
ทำไมตัวนี้ทองเนี่ยเธอก็แปลกใจไม่เคยเจอปลาหมอสีทองแบบนี้มาก่อน
ก็เลยถ่ายรูปไว้ลงโซเชียลเลยครับเชื่อว่ามันน่าจะให้โชคแหละ
เห็นข่าวปุ๊บอ้าวพี่พี่วรรณยาพี่มีปลาหมอทองนี่
ก็เลยมาดูเลยครับแหมก็ได้บ้านเลขที่ไปนะห้าสิบทับหนึ่งครับ
ส่วนอายุพี่เขาสี่สิบแต่หน้าเหมือนสามสิบต้นนะพี่นะ
ปากหวานชนะ

นี่แหละครับสามสิบเมษายน
โอ้โหเมื่อวานนี้เลยนี่คือที่วัดเขาพระทองครับ
เจ้าอาวาสก็ให้ลูกศิษย์ขึ้นไปทำความสะอาดรูปหล่อหลวงปู่ทวดใช่ไหม
เพื่อจะให้ช่างลงพื้นแล้วก็ทาสีหลวงปู่ทวด
มีคนไปเจอเลขครับเลขอยู่ตรงไหนอะ
เลขอยู่ตรงขมับด้านซ้ายของของรูปหล่อหลวงปู่ครับ
ไกลดูไม่ออกใช่ไหมนะครับขอไปดูใกล้หน่อย
เขาบอกพอไปดูใกล้ชัดเป๊ะ
ชัดเป๊ะเห็นเป็นเลขชัดเลยนะครับเราใกล้ได้แค่ไหนนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้

คุณผู้ชมต้องดูเองต้องส่องเองนะเพราะแต่ละคนมองเห็นเลขไม่เหมือนกัน
นะฮะนี่ครับโอ้โหขอบคุณมากเข้ามาใกล้มากเลย
เลขอะไรอะ โอ้ ยาก อะ แต่กูต้องตีเองต้องตีเอง อ่าต้องตีเองเขาบอกไปเห็นเป็นเลขเลยนะ รอยเยอะ มากเลยอะ
เอายังพอยัง อ่าครับ ต้องตีแล้วต้องตีคนเขียนแล้วไม่บอก
เอาไปต่อกันที่สารเพียงตาปู่ขุนเดชขุนจันทร์บ้าง
ชาวบ้านที่นั่นเขารู้จักกันก็คือต้นโพเฮียน
ตรงนี้คือบ้านโคกสว่างตะบนย่านรีกบินบุรีปลาจีนบุรีครับ
ก็มีหมอศัยศาสตร์ขวัญใจชาวบ้านอาจารย์เริงโยมโลก
นะครับทำพิธีขอเลขให้เนี่ยหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์
แล้วก็ท่องเป็นภาษานะครับเขาว่าเป็นภาษากัมพูชานะ

แล้วอาจารย์เริงยังจับเลขมาผสมกันให้ด้วยนะนะครับ
แล้วก็ตีไปเลขเท่านั้นไม่พอ
ใจท่านดีท่านเขียนใส่กระดาษให้ด้วย

เลขสองตัวโตแบบนี้เลย
แล้วก็เอ๊ะกำลังดูอยู่ว่าเลขสองมันซ้อนซ้อนกันอยู่หรือเปล่า

คือเขาก็จับคู่ให้ด้วยข้างล่างมีอะไร สองเจ็ดสอง
แล้วก็มีการจัดเลขชุดเลขชุดสามตัวมาเก้าแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าให้แบบนี้เนี่ยนะคะ ครับ

ห้านะ เออ มาถึง คนนี้ ครับใคร ตามอยู่ใครตามอยู่หมอไก่พอพาทินีกับเลขมหาทักษาครับอ๋อห้าแล้วก็แนบอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราสองคนช่างสังเกต
งวดนี้ก็มีห้าตัวเลขกับห้าทิศตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมฮะลองผสมลองจับแยกกันดูนะครับ